มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุรถตู้ที่กำลังเดินทางไปเที่ยวเขาค้อเพชรชบูรณ์
พุ่งชนท้ายรถสิบล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
ทำให้คนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตห้าศพ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่บ้านยางงามหมู่หกตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่เกิดเหตุพบรถตู้โตโยต้าสีบรอนเงิน
อาจติดกับท้ายรถบรรทุกสิบล้อที่จอดเสียอยู่เลนขวา

ใกล้กันยังมีรถบรรทุกอีกคันจอดอยู่ด้วย
ตรวจสอบเพราะว่าคนขับรถตู้และผู้โดยสารเสียชีวิตห้าศพ
หนึ่งในนั้นคือนางยุภาวิสุทธนาวิทย์อายุห้าสิบสามปี
น้องสาวของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุง
นอกจากนี้ยังมีผู้โดยสารที่มากับรถตู้
และคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บรวมแปดคน
ผู้ภายนำศพของผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ
และลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
สิบล้อจอดเสียอยู่เลนขวาติดกับเกาะกลางถนน
และไม่ได้ติดตั้งสัญญาณเตือนรถคันอื่น
จากนั้นติดต่อรถบรรทุกอีกคันมาลากจูงเข้าข้างทาง
แต่ขณะคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันกำลังมุดใต้ท้องรถสิบล้อ
เพื่อซ่อมเผลารถจู่รถตู้ที่ขับมาจากจังหวัดพัทธลุง
มุ่งหน้าที่อำเภอเขาค้อพุ่งชนท้ายรถสิบล้ออย่างจัง
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนท้ายกัน
ก่อนถึงสี่แยกคลองวะถนนกาญจนวนิช
ในพื้นที่ตะบนบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่
ทำให้นายสมศักดิ์นุษปานอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อได้ระบาดเจ็บขาขวา

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ที่ถูกชนท้ายไม่ได้รับความเสียหาย
คนขับรถบรรทุกดินระบุว่าขณะเกิดเหตุ
จอดติดไฟแดงอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
จู่นายสมศักดิ์ก็ขับรถมาพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ที่สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์และเคลื่อนย้ายรถบรรทุกทั้งสองคันพ้นกีดขวางการจราจร ที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุรถตู้ของโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่ง
ชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนชุมแพภูเขียวในพื้นที่ตะบนชุมแพอำเภอชุมแพ
ทำให้นายวีรศักดิ์ทิพย์วงศ์อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับได้รับบาดเจ็บติดคาซากรถ
ผู้ภัยใช้รถยกลากรถตู้คันเกิดเหตุออกมาจากเสา
และใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ
ก่อนเกิดเหตุนายวิรศักดิ์ขับรถออกมาจากโรงงานน้ำตาลเพียงลำพัง มุ่งหน้าเข้าตลาดชุมแพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถจู่มีรถเก๋งขับตัดหน้ากระชั้นชิดจึงหักหลบ
ทำให้รถตู้เสียหลักขึ้นเกาะกลางถนนชนกับเสาไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บ
รถเก๋งชนคนเดินข้ามถนนได้รับบาดเจ็บก่อนจะถูกรถบรรทุกที่ขับตามหลังมา
เหยียบซ้ำจนเสียชีวิตแล้วหลบหนี อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสี่
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนละหารอำเภอบางบัวทอง
ที่เกิดเหตุพบศพชายชาวกัมพูชา
ถูกรถทับเสียชีวิตอยู่กลางถนนเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
โดยมีรถเก๋งสีขาวจอดอยู่ในสภาพกระจกหน้าฝั่งซ้ายแตก

คนขับรถเก๋งระบุว่าเพิ่งขับรถมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และกำลังเดินทางกลับบ้านย่านจรรย์สนิทวงศ์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายเดินออกมาจากข้างทาง
ข้ามถนนระยะกระชันชิดจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนเต็มแรง
ก่อนจะมีรถบรรทุกขับตามหลังมาเหยียบซ้ำจนเสียชีวิต
ก่อนที่รถบรรทุกจะเร่งเครื่องหลบหนีไป